ว่าใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้ส่งเข้ามาแชร์กันหน่อย
หรือว่าใครเคยไปเปิดบัญชีธนาคาร

เจาะลึกลงไปอีกถึงเรื่องของการทำงาน
กระบวนการสอบสวนต่างรวมถึงการเปิดบัญชีว่า
มันไปผิดพลาดตรงไหนมันไปบกพร่องอยู่ที่ใคร
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

เรียกว่าเต้นกันทั้งแวดวงตำรวจ แวดวงธนาคาร
วงการธนาคารนั้นเนี่ยถึงขั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกโรงเลยล่ะครับ
ถ้าเห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้ ก็จะรู้เลยว่าเรื่องนี้
รัฐมนตรีคลังให้ความสนใจมาก
คดีแก๊งคอนเซนเตอร์รัฐมนตรีคลังจวกแบงค์เปิดบัญชีมั่ว
บิ๊กฝ่ายตำรวจเนี่ย ตำรวจบอกว่า เรื่องนี้ ตำรวจได้ทำหน้าที่ถูกต้องแล้ว
ดูในส่วนของธนาคารก่อน
ธนาคารเนี่ยคุณอภิษักบอกอย่างนี้
ปัญหาที่ว่านี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น
ธนาคารพาณิชย์ต้องกลับไปแก้ไข
หากยังปล่อยให้หละหลวมจนเกิดปัญหาขึ้นมาอีก
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องเข้าไปกำกับดูแล
แล้วเป็นที่ตั้งข้อสังเกตว่า
ธนาคารที่ไปเปิดบัญชีที่เนี่ยที่ใส่หน้ากากไปเปิดบัญชีเนี่ย
เป็นธนาคารที่เป็นสาขาย่อยอยู่ในห้างสรรพสินค้าเกือบทั้งนั้น
ก็แปลว่ามาตรฐานระหว่างสาขา ทั่วไปที่อยู่นอกห้าง
กับสาขาที่อยู่ในห้างเนี่ย
มาตรฐานไม่เหมือนกันสิครับ
เพราะว่าเกิดช่องว่างอย่างนี้ขึ้นมาได้ไม่มีการตรวจบัตร
ดูบัตรแล้วไม่ได้ดูว่าบัตรกันหน้าเหมือนกันไหม
โดยระเบียบเขาต้องสามารถที่จะตรวจสอบได้
ดคีย์เข้าไปจะมีข้อมูลว่า ใช่หรือไม่ใช่
กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองเนี่ย
เขาบอกว่าเขามีข้อมูลให้ตรวจสอบได้อยู่แล้ว
ปัญหาก็คือธนาคารไม่ใช้บริการเอง
ประเด็นสำคัญที่สุดคือฝ่ายตำรวจครับ
ตำรวจบอกว่าได้ออกหมายเรียกไปแล้วสองครั้งสองเดือน
ไม่มาพบเจ้าพนักงาน
ฉะนั้นถามว่าทำไมต้องเอาเข้าห้องขัง
ก็บอกว่าเมื่อมีหมายจับก็ต้องตกเป็นผู้ต้องหา
แล้วเมื่อตำรวจควบคุมตัวไปได้ที่สถานี

มีอย่างเดียวเท่านั้นเอาเข้าห้องขัง
และเมื่อไม่ได้ประกันตัวก็ต้องอยู่ในห้องขังสองคืน

ก่อนที่จะออกหมายเรียก

กระบวนการของตำรวจตรงนั้นเนี่ย

การออกหมายเรียกคนไม่มาแล้วแจ้งหมายจับเลย
คุณมั่นใจในหลักฐานหรือยังว่า

เกิดการลัดวงจรแน่นอน

ขอคุยกับอดีตที่ปรึกษาคณะอนุกรรมธิการปฏิรูปตำรวจ
พันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตรหน่อยครับว่า
เรื่องนี้มันควรจะต้องทบทวนการทำงานของตำรวจยังไง

ครับสวัสดีครับคุณสุภาพและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับที่ที่ผมโปรยมาเนี่ยถามเลยว่า
เรื่องนี้เนี่ยก่อนที่จะออกหมายเรียก
หรือนำไปสู่หมายจับเนี่ย
ถ้าโดยถูกต้องและตำรวจเขาเขาควรจะมีหลักฐานแน่นหนากว่านี้ไหมครับ

เรื่องนี้มันสามารถหลีกเลี่ยงการไปจับ
ผู้ที่ไม่ได้กระทำความผิดได้นะฮะ

แล้วมาเป็นปัญหาแบบนี้นะครับ
คือเวลานี้การพูดถึงปัญหาเนี่ยผมก็คิดว่าผิดเป้ากันนะครับ
ไปพูดถึงเรื่องของการเปิดบัญชีธนาคาร
นะฮะว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ถูกจับนะครับ
แต่ความจริงเนี่ยเวลาออกหมายเรียกเนี่ยนะครับ
เมื่อมีคนไปแจ้งความว่าเป็นผู้เสียหายกล่าวหานะฮะ

การหมายเรียกใครมาเป็นผู้ต้องหาการหมายเรียก
หมายเรียกนี้คงจะเป็นหมายเรียกผู้ต้องหา ครับ นะฮะ
ไม่ใช่หมายเรียกมาให้ถ้อยคำนะฮะ
หมายเรียกแล้วเขาไม่ได้รับหมายเรียกสองครั้งนะฮะ

ปัญหาอยู่ที่ว่าการแจ้งข้อหานะฮะ
แม้ชั้นในชั้นเรียกออกหมายเรียกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
มันมีความถูกต้องกับตัวผู้กระทำความผิดเพียงใด

แล้วเราสามารถตรวจสอบให้มันมีความชัดเจนกว่านี้ได้หรือไม่
หรือถ้ายังไม่ชัดเจนก็ยังไม่ต้องแจ้งข้อหา
เขาไม่ต้องออกหมายเรียกเขามาเป็นผู้ต้องหา
เพราะบัตรประจำตัวประชาชนใครก็ถือไปไปใช้ได้นะฮะ
โดยการอำพลางตัวตนของตัวเองครับ

ถ้าตำรวจเขาจะบอกว่า เมื่อหมายเรียกไม่มา ก็เป็นหมายจับ
เมื่อมีหมายจับแล้วเนี่ยเขาทำอย่างอื่นไม่ได้ก็ต้องตกเป็นผู้ต้องหา

ก็แปลว่าแปลว่าอะไรอะจุดอ่อนช่องว่างมันอยู่ตรงไหน
มันจุดอ่อนมันอยู่ตั้งแต่การออกหมายเรียกเป็นผู้ต้องหาครับ

ครับใช่เขาเป็นผู้ต้องหาได้อย่างไร
ในเมื่อเขาไม่ได้กระทำความผิดนะฮะถ้า
เป็นจริงอย่างที่คุณนิชาเขาว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ
ถ้าตอนนั้นตำรวจเขาบอกเขาไม่รู้นี่
เมื่อคุณมีบัตรประจำตัวประชาชนคุณไปเปิดบัญชีธนาคาร
แปลว่าคุณรับจ้างเปิดบัญชีเป็นผู้ต้องหาเขาด้วย
ตำรวจไม่สามารถรู้ได้เลยว่า
คุณทำบัตรคุณถูกขโมยกระเป๋าไปแล้วบัตรอยู่ในกระเป๋า

แต่มันสรุปไม่ได้นะครับว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิด
ที่จะไปแจ้งข้อหาเขา
แล้วเรื่องนี้จริงขอเรียนเลยว่าไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องการเปิดบัญชีธนาคารนะ
มันมีอีกหลายคดีในในกลุ่มเดียวกันเนี่ยนะฮะ

มีคนถูกจับอีกนะครับโดยไม่ได้กระทำความผิดโดยไม่รู้เรื่องเนี่ย
ในเรื่องของการนำข้อมูลไปเปิดโทรศัพท์
ไปใช้โทรศัพท์ก็มีนะฮะ
มีบางรายถูกจับไปลักษณะเดียวกับคุณนิชา

เดี๋ยวท่านฮะผมเอาเรื่องคุณนิชาก่อน
สมมุติว่าเอาล่ะตอนแรกเนี่ย
ตำรวจไม่ได้รู้หรอกว่ากระป๋องกระเป๋าหาย
แต่เมื่อคุณนิชาไปพบตำรวจ
หลังจากรู้ว่ามีหมายจับแล้ว
ไปพบตำรวจไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ไปบอกให้ฟังว่าเขาถูกเธอถูกขโมยกระเป๋า
แล้วบัตรประจำตัวประชาชนก็หายไปด้วย
แล้วก็ได้ไปแจ้งไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ครับ
ขั้นตอนตรงนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่ตำรวจบอก
ถ้าอย่างนี้เนี่ยก่อนที่จะเอาไปเข้าห้องขัง
ก่อนจะส่งไปที่สพพื้นที่เนี่ย
ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ความเป็นธรรมกับเธอเนี่ย

จับก็คือจับนะฮะจับแล้วก็ควบคุมนะฮะ
ถ้าจะปล่อยตัวเพื่อจะไปแก้ไขอะไร
ก็อาจจะต้องทำสำนวนสั่งไม่ฟ้องนะครับ

แต่เธอก็ต้องถูกดำเนินคดีต้องเข้าสู่กระบวนการยุทธรรม
โดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด

ฉะนั้นฉะนั้นปัญหามันอยู่ตรงที่

อ๋อออก หมายเรียกแล้วเป็น หมายจับแล้วฮะ แล้วแล้วก่อนแจ้งข้อหาเนี่ยครับ
แล้วทางที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับตำรวจเนี่ย

แล้วมีคนไปมีคนไปแจ้งเรื่องนี้
แล้วเพราะเอิญเรื่องนี้เป็นนโยบายว่า
ต้องเร่งปราบปรามคอนเซนเตอร์นะ

แล้วมีชื่อมีชื่อคนนั้นคนนี้เข้ามา

ผมควรจะต้องทำยังไงในช่วงก่อนจะออกหมายเรียก
ครับคือก่อนจะออกหมายเรียกเนี่ยนะครับ

บัตรประชาชนคนนี้เป็นของนางนิชาอย่างนี้อย่างนี้

ก็ไปสอบธนาคารสิครับ
หรือให้เจ้าพนักงานที่เขาเปิดบัญชีเนี้ย
เขาตรวจสอบเขายืนยันนะครับ
ว่านิชาตัวจริงตามบัตรเนี่ย

แล้วโดยเฉพาะดูกล้องเนี่ยมันก็จะมีเรื่องรูปรูปรูปร่างเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ถ้าธนาคารเขาไม่แน่ใจถ้าเขายืนยันว่าเป็นคนเดียวกัน
อย่างนี้ก็จบข่าวเหมือนกันคุณนิชาถูกไหมครับ
แต่ถ้าธนาคารเขาบอกว่าวันนั้นก็มีการปิดหน้า
ก็ไม่แน่ใจมันเนี่ยถ้าไม่แน่ใจก็ยังไม่ควรจะไปแจ้งข้อหา

ทีนี้ถ้าตำรวจเขาจะแย้งว่าโอ้ยจับมาตั้งไม่รู้กี่คนยี่สิบกว่าคน
แล้วไปทำอย่างนั้นกับทุกคนเนี่ยมันยิ่งต้องใช้เวลา
แล้วเพราะเอิญเรื่องนี้เนี่ยเป็นนโยบายเร่งรัดต้องเร่งปราบปรามเร่งจับกลุ่มเนี่ย
เขาฟังได้ไหมถ้าเขาจะอ้างอย่างนั้นว่ามีหลายคน
ปัญหานะครับการเร่งรัดการมีนโยบายในเรื่องนั้นเรื่องนี้เกี่ยวกับการสอบสวนเนี่ย
มันเป็นปัญหาของประเทศเราในปัจจุบันนะครับ ครับ
เพราะมันจะมีนโยบายมาให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้ครับ
พนักงานสวนจะต้องทำไปตามพยานหลักฐานมันจะรอกี่วันละ
ก็เป็นเรื่องของการต้องใช้เวลาตามเงื่อนไข
เพื่อที่จะไม่กระทบต่อคนบริสุทธิ์อย่างนี้นะฮะ

ผมเชื่อว่าคนถูกจับจำนวนมากอยู่ในสภาพเดียวกับคุณนิชา

เดี๋ยวนี้บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย
ใครไปซื้อโทรศัพท์มือถือเปิดเบอร์ใหม่
ใครไปทำธุรกรรมอะไรต่างเนี่ย
ใช้บัตรประจำตัวประชาชนทั้งนั้น

ฉะนั้นเนี่ยท่านมองว่าเรื่องนี้ควรจะแก้ยังไง
ที่เป็นอุทาหรณ์ไม่ให้เกิดขึ้นอีก
การแก้ไขในช่วงนี้นะฮะในเฉพาะหน้าเนี่ยนะครับ
ถ้าไม่เปลี่ยนระบบงานสอบสวนนะฮะไม่มีการปฏิรูประบบงานสอบสวน
ก็พนักงานสอบสวนจะต้องไม่ทำงานสอบสวนตามนโยบาย
คือไม่ได้สั่งเป็นรายลักษรนะฮะ
อะไรก็แล้วแต่อย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับ
จะต้องตรวจสอบให้มีความชัดเจนนี่เป็นที่มาของการเรียกร้องให้พนักงานสอบสวนมีความเป็นอิสระในการทำงานของเขาเอง
อันนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับแล้วก็ต้องตรวจสอบพยากฐานให้มีความชัดเจนก่อนแจ้งข้อหา
ผมไม่ใช้คำว่าไปเสนอสารออกหมายจับนะฮะ ครับ
ก่อนจะออกหมายเรียกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยคุณจะต้องมีความแน่ใจเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขากระทำความผิด
ไม่ใช่เขาปิดหน้ายังไม่รู้ว่าเป็นใครคุณก็คิดว่าบัตรบัตรเขาคือตัวเขา
บัตรเดี๋ยวนี้มันใครล้วงไปใช้ก็ได้ฮะใครหยิบไปใช้ฉวยไปใช้ก็ได้
เจ้าตัวเขายังไม่รู้เลยใครเอาบัตรไปใช้ บัตรก็ไม่ได้ถูกแจ้งหายถูก อืม

เพราะฉะนั้นในเฉพาะหน้าเนี่ยพนักงานสอบสวนจะต้องตรวจสอบนะครับ

สอบธนาคารให้เขายืนยันว่าคนมาเปิดคนนี้เนี่ย
บัตรนี้กับตัวที่มาเปิดวันนั้นถ้าพอยังจำได้นะครับ
ก็เอามาดูนะฮะเอากล้องวงจรปิดมาดูยืนยัน

เปอร์เซ็นต์ที่มันจะผิดพลาดก็จะน้อยลงอันนี้เป็นการแก้เฉพาะหน้าในการทำงานนะครับ
จะมีผู้ต้องหากี่รายไม่สำคัญแต่ว่าต้องรอบครอบ
ถูกไหมฮะ ถูกต้องครับนะฮะถูกต้องครับ
หลักก็คือต้องไม่ให้คนที่เขาไม่ได้กระทำความผิดคือเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ย
เขาเดือดร้อน เพราะเดือดร้อนมันเดือดร้อนแสนสาหัสนะครับ ครับ

อย่างคุณนิชาอย่างนี้ถูกควบคุมตัวถูกอะไรต่างครับ
ทีนี้เรื่องของคุณนิชา มาถึงวันนี้ พอเรื่องกลายมาเป็นอย่างนี้
ต้องรอให้ตำรวจอะไรอะสั่งอายการสั่งไม่ฟ้อง
เธอต้องไปรายงานตัวทุกหกวันอยู่อย่างนี้
หรือ จะทำยังไงที่จะให้เรื่องมันจบครับครับ
ก็มีทางเดียวตอนนี้มันเป็นคดีแล้วนะฮะ
ถ้าอายการเห็นว่าพยากฐานเนี่ย เธอไม่ได้กระทำความผิดนะฮะ
ก็สั่งไม่ฟ้องตำรวจก็ต้องสรุปสำนวนเสนอสั่งไม่ฟ้อง
ปัญหาก็จะเข้าตำรวจอีกว่าเอาแล้วคุณไปจับเขาทำไมแล้วสั่งไม่ฟ้อง

ฉะนั้นวิธีการจบก็คือรอให้อายการสั่งไม่ฟ้อง

แล้วระยะนี้เธอต้องขึ้นลงไปไปมามาเพื่อไปรายงานตัวเสียเวลาทำงานไม่ได้

มีใครที่หน่วยงานไหนที่จะเกี่ยวข้องที่จะไปช่วยเหลือเยียวยาในในขั้นตอนตรงนี้ได้ไหมครับ
ก็ติดคุกสองวันก็เอาไปวันละห้าร้อยมั้งครับกระทรวงยุติธรรม
นะฮะถูกควบคุมตัวสองวันถ้าเผื่อว่าอายการสั่งไม่ฟ้องนะฮะ

ผมถามอย่างนี้ไงสมมุติว่า เธอเสียเงินขึ้นขึ้นร่อง
เนี่ย ไอ้เงินส่วนนี้เสียเวลา เสียการเสียงาน
ไปทำเขาปิดตัวแล้วหน่วยงานของรัฐหน่วยไหนไปเยียวยาเธอได้บ้างไหม
ก็เธอก็มีสิทธิ์จะฟ้องนะฮะเจ้าพนักงานที่มาแจ้งข้อหากับเธอ
โดยที่ไม่มีพยากฐานชัดเจนว่าเธอกระทำความผิด

ความเสียหายทางแพ่งนะครับครับเชิญฮะ

โดยที่เธอไม่ได้กระทำความผิดอะไรนะฮะ
เออแต่นี่ตำรวจเขาก็อ้างว่า

ความไม่สมบูรณ์อยู่นะฮะคือการยืนยันตัวบุคคล
ใครยืนยันล่ะครับว่าเป็นคุณนิชา

หรือผมไม่ทราบว่าสอบหรือไม่นะฮะเพราะว่า

ล้ายถ้าคล้ายอย่างนี้ก็ไม่ควรจะแจ้งเธอเป็นผู้ต้องหาคุณนิชา
เพราะว่าคนคล้ายมันก็เยอะครับเชิญฮะ
ครับที่ไล่ถามเนี่ยเพื่อจะเห็นว่า
เมื่อประชาชนตาดำเจอเข้าแบบนี้

มันจะยึดโยงไปถึงเรื่องการปฏิรูปตำรวจ

อายการเข้าจะมามีส่วนร่วมด้วยยังไง
เดี๋ยววันหลังขอนัดคุยกับท่านใหม่เป็นเรื่องเป็นราวหน่อย
เพราะ ว่าวัน นี้เอาเอาแค่นี้ก่อนอ๋อครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะฮะ ขอบคุณครับ ครับครับครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ

พยายามจะไล่เลียงเพื่อให้เห็นว่า
มันควรจะป้องกันปัญหานี้ยังไง
เพราะอย่างที่ท่านรองบอกเมื่อกี้

ที่ไปเกิดกรณีอย่างนี้
ค่ะ ฉะนั้นต้องต้องดูว่าจะทำยังไงได้ ค่ะ
ก็เป็นการต้องบอกว่าสะท้อนกลับไปด้วยนะคะ
เพราะว่าคือเรื่องแบบนี้มันต้องตัดวงจรตั้งแต่แรก

ธนาคารหลายแห่งที่มีการเปิดบัญชีออกมา

เรื่องการเปิดบัญชีมากขึ้นด้วยนะ

แล้วก็ไม่ให้มีคนที่ได้รับผลกระทบ